นี่แหละ

แล้วออกมาจากพงหญ้าคุณวราพร นะครับ ค่ะ
ตำรวจกู้ภัยระดมกำลังนะ

หายตัวออกจากบ้านไปไปเจออยู่ในสภาพมัดมือมัดเท้า
กระโดดออกจากพงหญ้าดึงดึงออกมาเนี่ย
เขตเทศบาลสกลนครห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับแล้วร้องไห้
ช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะครับเพจสกลนครซิตี้
กู้ภัยหลายหน่วยงานและโพสต์ตามหาเด็กคนนี้
บอกหายออกจากบ้านที่ซอยหนองมันปลาสามในเขตเทศบาลนครสกลนคร
ตอนห้าโมงเย็นครับสามทุ่มเจอฮะเนื้อตัวมอมแมมถูกมัดมือมัดเท้า
สอบถามเบื้องต้นน้องบอกว่าถูกคนร้ายใส่แว่นดำมาจับตัวไป
แล้วเอาผ้าโปะยาสลบมาทิ้งหนูไว้ข้างทาง
รู้สึกตัวหนูก็หนีออกมานี่แหละตำรวจก็เลยพาไปโรงพักครับ
คุณผู้ชมหลังเหตุการณ์มันเผยแพร่ออกไป
ระวังนะระวังบุตรหลานให้ดีนะ
ผู้ปกครองก็ไม่สบายใจเลยนะเจอแบบนี้นะ
ใช่ครับนี่แหละครับพันธบทเอกเสกสรรสุขประเสริฐ
รักษาการผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองสกลนคร

พนักงานสอบสวนเก่งอยู่แล้วครับ
คำบอกเล่าทั้งพฤติกรรมนะฮะในกล้องวงจรปิด
ก็เลยถามย่าย่าถามจริงน้องเป็นยังไง
ย่าบอกแม่น้องก็มีพฤติกรรมโกหกนะ
มีพฤติกรรมโกหกนะเป็นไปได้ว่า
ไปเที่ยวไปเล่นแล้วว่าอาจจะเย็นเกินอะไรอย่างนี้
กลัวโดนดุก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมา
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของเด็กชายครับ
ย่าของเด็กก็เล่าเลยบอกว่า
เด็กชายบอกกับลุงแล้วว่าแอบออกไปเล่นนอกบ้าน

กลัวถูกย่าตีก็เลยสร้างเรื่องว่าถูกคนร้ายจับตัวไป
ส่วนเชือกที่มัดมือมัดขาทำยังไงลูกมัดเองครับ
มัดเองที่ผ่านมาน้องไม่เคยทำตัวแบบนี้นะ
จะมีพฤติกรรมเหลวไหลสองสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละ
ยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ไอ้แก๊งลักเด็กอะไรทั้งสิ้น นะครับอืม
เอามาดูเรื่องของการดูแลเด็กหน่อย
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีนะครับ
ท่านภูมิในการศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน
แล้วก็ท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กแล้วก็วัยรุ่นเปิดเผยด้วยว่า เด็กวัยนี้ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเองหรอกครับยังต้อง มีการดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนสาเหตุต้องย้อนไปดูว่าเด็กปั้นเรื่องขึ้นมาเพราะอะไร
อาจจะหวั่นไหวก็กลัวนั่นแหละ
ถ้าพูดความจริงไปแล้วอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น
แนะนำนะครับขอให้ใช้ความรักความอบอุ่นและความเข้าใจ
ค่อยเรียงร้อยสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ลองฟังคำแนะนำจากคุณหมอหน่อยครับ เอ่อเด็กสิบขวบเนี่ยเวลาเอ่อคือพูดตรงๆเนี่ยเด็กสิบขวบเนี่ยเขา
ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเอง คือยังมีความจำเป็นต้องได้รับการดูแลจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาหวั่นไหวกับสังคมที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยเวลาเราจะบอกเลยว่าเด็กเขาโกหกปั้นเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
ปั้นเรื่องเพราะอะไร เพราะเขามีความหวั่นไหวว่าถ้าพูดความจริงไปแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหม

ก็ในสังคมที่เขาอาศัยอยู่ความรักความเข้าใจ
ในการค่อยๆเรียงร้อยในการที่จะถามว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
แล้วจะมีวิธีการในการจัดการรับฟังเสียงซึ่งกันและกันมา
ก็จะนำไปสู่การจัดการปัญหาได้ในที่สุดครับ
วันนี้คุณย่าพาน้องไปหาหมอแล้วนะครับที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ
เพื่อดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
เรื่องของเด็กก็ต้องพิเศษหน่อยนะคะ
ต้องใกล้ชิดแล้วก็ต้องพูดคุยกันเยอะ
ให้ความรักความอบอุ่นค่ะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเด็กนั้นมีปัญหาอะไร
แล้วบางทีปัญหานั้นก็ก่อให้เกิดเหตุสลดขึ้นได้ โดยที่เราเองก็ไม่รู้จริงๆค่ะเหมือนเหตุ